พูดถึงผู้ติดเชื้อซึ่งเป็นเด็ก

แต่ก่อนหน้านั้นมันเป็นภาพประทับใจออกมา
ที่มีการแชร์ในโลกโซเชียลว่าเด็กหญิงสามขวบ
รายนี้กลายเป็นหนูน้อยที่ดูแลคุณพ่อ

ที่บอกว่าพ่อคือเป็นผู้ป่วยโควิด

ก็มีลูกน้อยคนนี้คุณปีนเตียงขึ้นไป

คุณพ่อคะเป็นยังไงบ้างคะดูแลอย่างใกล้ชิด
คุณพ่อจริงก็อาการหนักเชื้อลงปอดแล้ว
แต่คุณพ่อก็พยายามที่จะดูแลลูกเหมือนกันต่างคนต่างดูแล
คุณพ่อพยายามลุกมาชงนมให้น้อง

ใช่ทีนี้ถามว่าอาการของพ่อลูกคู่นี้เป็นยังไงบ้าง

อยากรู้ไหม อยากรู้สิ
ดังนั้นผมพาไปดูในโพสต์ของคุณหมอที่ดูแลพ่อลูกคู่นี้ก็คือ
คุณหมออนุชิตนิยมปัธมะนะเป็นนายแพทย์ชำนาญการพิเศษอายุรแพทย์
ระบบทางเดินหายใจกลุ่มงานอายุรกรรม
ของโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา

ภาพแห่งความหวังและกำลังใจของทีมเคสสองพ่อลูก

มีคนถามด้วยความเป็นห่วงเป็นจำนวนมาก
ว่าตอนนี้อาการทั้งสองคนเป็นยังไง

ลุกขึ้นมาไหว้สวัสดีทักทายผ่านกล้องเนี่ยนะฮะ
คือสองคนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะครับ
แล้วก็ตัวคุณหมอเองอนุญาตให้กลับบ้านได้แล้ว โอ้

กลับมาเป็นเกือบปกติแล้วเกือบร้อยละเก้าสิบแปดแล้ว
ส่วนน้องสามขวบพยาบาลตัวน้อยเนี่ยนะฮะ
สุขภาพแข็งแรงดีแข็งแรงตั้งแต่แรกเลยคุณ
เล่นสนได้ตามวัยและยอมกินนมกล่องแล้วนะฮะ
ทั้งคู่นั่งท้ายรถกระบะกลับบ้าน

แล้วก็คุณหมออนุชิตก็โพสต์บอกว่า
แท็กฝากขอบคุณทุกกำลังใจที่เป็นห่วงนะ

กำลังใจที่จะมีชีวิตอยู่คือลูก
ซึ้งใจรับวันแม่เลยครับ

แล้วดิฉันเข้าไปดูในโพสต์ของคุณหมอในเฟซบุ๊ก

บอกว่าเวลาคนไข้รอดกลับบ้านเราก็ดีใจ
คุณหมอส่งออกโรงพยาบาลเลยค่ะ
นะฮะถือว่าเป็นผู้ป่วยที่หายแล้วทั้งพ่อทั้งลูก

วันนี้เราเลยพูดคุยกับคุณหมออนุชิตนะ

ผู้เป็นพ่อตอนแรกรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลอำเภอขามทะเลสอ

ก็คือมหาราชนครราชศรีมา
เพราะว่าเชื้อโควิดลงปอดรุนแรงมาก
อาการหอบเหนื่อยมากระดับออกซิเจนในเลือดต่ำเลยนะ

ตอนที่รับตัวคุณพ่อท่านนี้มาโรงพยาบาล

คุณหมอของโรงพยาบาลขามทะเลสอ
โทรมาบอกหมออนุชิตหมออนุชิต

นี่ไงหนูน้อยเด็กหญิงวัยสามขวบ

รับมาเลยพ่อลูกกันจะได้อยู่ด้วยกัน
แต่ว่าเด็กอาการไม่หนักนะเป็นผู้ป่วยสีเขียว

เพราะแม่ของเด็กก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้าลงปอดเช่นกัน
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลในกรุงเทพ
ทีนี้เอาล่ะคุณหมออนุชิตก็เลยต้องตัดสินใจนะฮะ
ฟังเสียงคุณหมออนุชิตเล่านะครับ
ปกติแล้วจะไม่ได้ให้ใครเฝ้านะครับ
แต่เพราะเอิญเป็นพ่อลูกกัน นะครับ
เราก็ไม่รู้ว่าจะต้องแยกพ่อแยกลูกกันยังไง
เราก็ไม่ได้อยากแยกพ่อแยกลูก
จริงเขาป่วยด้วยกันเป็นโควิดด้วยกัน

แต่เขาก็อยู่ด้วยกันมานาน
จริงผมก็เลยบอกว่างั้นไม่เป็นไร นะครับให้มาอยู่ด้วยกันเลย นะครับก็เอาทั้งพ่อทั้งลูกมาอยู่ด้วยกันในห้อง คุณพ่อเขาค่อนข้างหนักนิดนึงก็ลืมเรื่องกฎระเบียบไปเพราะถ้าเป็นผมเองอยู่กับลูกอยู่ด้วยกันสองคนก็ไม่อยากแยกลูกเราแยกพ่อเหมือนกันนะครับเพราะลูกเพิ่งยังเล็กค่อนข้างเล็ก ทีนี้แหละ

อนุชิตนะดูแลทั้งพ่อและลูกเลยแล้วก็ผู้ป่วยทั้งสองคนเนี่ยก็อยู่ในไอซียูของ
โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาสิบวัน แล้ว
การดีขึ้นคุณทีนี้เลยปล่อยกลับบ้านอนุญาตให้
กลับบ้านได้แล้วนะครับทีนี้ฮะเมื่อเช้านี้เหมือนกันผู้สื่อข่าวของ

รู้ไหมฮะคุณพ่อท่านนี้กับคุณลูกท่านนี้
คุณพ่อชื่อคุณพ่อสำรานอายุสี่สิบสี่ปี
กับเด็กหญิงชื่อว่าน้องปิ๊งปิ๊ง
น้องปิ๊งปิ๊งพยาบาลสามขวบพยาบาลไอซียูที่อายุน้อยที่สุดเนี่ยค่ะ

คุณพ่อบอกกำลังกักตัวอยู่ที่วัดหนองกก

ตำบลหนองสวงอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชศรีมาในพื้นที่แหละ
วันนี้ก็ถือว่าเป็นการกักตัววันแรกครับ
แล้วคุณพ่อสำรานก็บอกว่าทำงานอยู่กรุงเทพนะ
และหลังจากติดเชื้อโควิดสิบเก้า คือมีอาการจมูกไม่ได้กลิ่นมีไข้สูง

ขอกลับมารักษาตัวยังภูมิลำเนามาพร้อมกับลูกสาวนะครับ
และทีนี้นะฮะก็ถามอาการคุณพ่อเป็นยังไงบ้างนะครับ

ก่อนหน้านั้นคุณพ่อกับปิ๊งปิ๊งเนี่ยไหนปิ๊งปิ๊งนี่คุณพ่อหันไป
พอดีเลยหันไปหาน้องปิ๊งปิ๊งสวัสดีค่ะ
น้องปิ๊งปิ๊งก็สวัสดีทักทายนะฮะ
ก็ถามว่าคุณพ่อกับน้องปิ๊งปิ๊งกลายเป็นข่าวดังอยู่ในโลกออนไลน์ด้วย
แล้วก็ข่าวดังที่ออกหน้าจอไทยรัฐทีวีด้วย
คุณพ่อเป็นยังไงบ้างคุณพ่อบอกโอ้โหก็ดีใจ
เห็นแล้วมันชื่นใจไงกำลังใจดีอยู่ที่ลูกจริงนะครับ
จนตอนนี้นะฮะรักษาหายเรียบร้อยแล้ว
คุณพ่อบอกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่

เหมือนตายแล้วเกิดใหม่รอดชีวิตมาได้
แต่ตอนนี้ก็พยายามดูแลสุขภาพให้ดีที่สุดนะครับ

ขอบคุณคุณหมอและพยาบาลของโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมามากๆ

แข็งแรงแข็งแรงเช่นเดียวกันนะครับ